คือเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยตอนนี้หายาก
หาแทบจะไม่เจอแล้วแต่พอหาเจอราคาก็ดันมาแพงอีกเนี่ยนะคะ
และยังมีพนักงานในร้านสะดวกซื้อคนหนึ่งค่ะ
ปกติแล้วสินค้ามีวางขายในร้านสะดวกซื้อของเขาแหละที่เขาทำงาน

ขายเองเอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียของตัวเอง
ขายเนี่ยบวกเพิ่มเป็นอีกเท่าตัวนี่คือโพสต์ของเขา
พนักงานร้านสะดวกซื้อชื่อดังเลยนะ
เขาโพสต์ขายหน้ากากอนามัยแบบนี้แบบสองชิ้น
จากปกติถ้าขายในร้านเนี่ยสิบเก้าบาทเขาขายห้าสิบเก้าบาท
บรรจุห้าชิ้นปกติราคาสามสิบเก้าบาทขายเองเก้าสิบเก้าบาท
อกจากนี้นะมีพวกนำเข้าจากต่างประเทศด้วย
ราคาขายในร้าน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่เขาขายเอง สามร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ
คนเห็นตกอกตกใจวิพากษ์วิจารณ์ถึงว่าไปทีไร
อันนี้คนที่เขาคอมเมนต์ด้านล่างนะ
ถึงว่าไปทีไรไม่เคยมีแมสขายสักครั้ง
ที่แท้พนักงานเก็บไปขายหมดนี่เอง
เขาก็เลยเรียกร้องให้ต้นสังกัดตรวจสอบให้หน่อยนะคะ
แล้วก็เกิดขึ้นรวดเร็วค่ะการตรวจสอบ
โดยระบุว่าตามที่มีข้อเรียกร้องเข้ามา
บริษัททำการตรวจสอบข้อที่จริงที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน
พบว่าพนักงานโพสต์ขายหน้ากากอนามัยจริง
และตอนนี้บริษัทให้พนักงานลาออกแล้ว
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
นี่นะคะนี่ก็เป็นพลังของโลกโซเชียลมีเดียอีกอย่างหนึ่ง
ใครที่ทำผิดอะไรอย่าเผลอค่ะ